เรื่องของการหลอกลวงยังไม่จบค่ะคุณผู้ชมยังมีอีก
คือกรณีนี้ผู้ชายคนนึงนะเขาไปเปิดเฟซบุ๊กปลอม
แล้วไปเปิดเฟซบุ๊กปลอมเพื่อที่จะไปหลอกเหยื่อเอาพวกรหัสบัตรประชาชนอะไรแบบนี้มา
หลังจากนั้นไปแฮ็กเฟซบุ๊คคนอื่นอีกแล้วหลอกให้คนอื่นโอนเงินให้คุณผู้ชม
คือมูลค่าความเสียหายนี่เป็นสิบกว่าล้านเลยนะแล้วเขาทำมาต่อเนื่องสามปีแล้ว
ล่าสุดไปไหนไม่รอดโดนรวบตัวได้โดยปอทนะคะ
ต้องเล่าย้อนไปก่อนว่าตอนปี ห้าเก้า เนี่ยนะมีผู้เสียหายเนี่ย
เขาบอกว่าโดนแฮ็กเฟซบุ๊กแล้วก็มาแจ้งกับปอท.
บอกว่าเนี่ยโดนแฮ็กเฟซบุ๊กแล้วก็หลอกคนสนิทให้โอนตังมาให้

ทีนี้ปอทใช้เวลาในการสืบเสาะข้อมูลนี่เป็น สิบ เดือนเลยนะ
จนมารู้ตัวว่านายวุฒิวัฒน์ชื่นมโนอายุ ยี่สิบสอง ปีเนี่ย
คือเป็นหัวโจกเลยของขบวนการนี้
ก็เลยมีการจับกลุ่มได้
ทีนี้พอโดนตำรวจกองบังคับการปราบปรามการกระทำความผิด
เกี่ยวกับอาชญากรรมทางเทคโนโลยีหรือว่าปอทจับกลุ่มได้เนี่ย
พฤติกรรมของเขา คุณผู้ชมฟังดีนะ
คือผู้ชายคนนี้ค่ะเขาไปสร้างเฟซบุ๊กปลอม
แล้วพอเปิดเฟซบุ๊กปลอมออกมาเสร็จเรียบร้อยแล้วปั๊บเนี่ย
ก็จะไปหลอกรับสมัครงาน
พอได้ข้อมูลบัตรประชาชนได้ข้อมูลเบอร์โทรศัพท์ของเหยื่อที่หลงเชื่อมาแล้ว
หลังจากนั้นค่ะมีสเต็ปต่อนะ
คือแฮ็กเฟซบุ๊กของเหยื่อ
แล้วไปหลอกยืมเงินจากคนใกล้ชิดของเหยื่อ
ทีนี้ตอนที่ให้คนใกล้ชิดของเหยื่อโอนเงินเข้ามาเนี่ย
ก็จะให้โอนเข้าบัญชีกระเป๋าเงินอิเล็กทรอนิกส์
พอได้ตังค์มาปั๊บเขาก็จะเอาไปซื้อรหัสบัตรเติมเงินโทรศัพท์
หรือไม่เขาก็จะถ่ายเทเข้าบัญชีกระเป๋าเงินอิเล็กทรอนิกส์
ของผู้ต้องหาอีกคนนึงผู้ต้องหาอีกคนนึงเนี่ย
ชื่อว่านายชวันกรระงับภัย
ทีนี้ฟังต่อค่ะนายชวันกรเนี่ย
เขาก็จะเอาเงินที่ได้เนี่ยนะไปซื้อเป็นรหัสบัตรเติมเงินครับ
แล้วเขาก็จะเอารหัสนั้นไปขายให้กับแม่ค้าที่พวกรับซื้อไอเทมเกมออนไลน์พวกนี้
พอเขาได้เป็นเงินสดมาก็จะโอนเงินเข้าบัญชีของนายวุฒิวัฒน์
ต้นทางคนแรกเนี่ย ซึ่งนายชวันกรเนี่ยนะเขาจะได้ส่วนแบ่งจากยอดเงินครั้งละ สิบเปอร์เซ็นต์
ก็ทำแบบนี้มาตลอดเลยค่ะคุณผู้ชม
ปรากฏว่าจากข้อมูลที่ทางปอทตรวจสอบได้เนี่ยนะ
พบว่ามีการหลอกโอนเงินจากนายชวันกรเข้าบัญชีนายวุฒิวัฒน์เนี่ย

แล้วก็ยังมีเงินหมุนเวียนของนายวุฒิวัฒน์ในบัญชีนายวุฒิวัฒน์เนี่ยนะ
มากกว่า สามสิบสี่ ล้านบาท
เขาทำมาตั้งแต่ปีห้าเก้าค่ะคุณผู้ชม

ทำมาจนถึงปัจจุบันล่าสุดคือวันที่ สิบสอง พฤศจิกายนที่ผ่านมา

ซึ่งตอนนี้เจ้าหน้าที่เขาก็เร่งรวบรวมพยานหลักฐาน
จะติดตามเพราะเขาเชื่อว่าน่าจะมีผู้ร่วมขบวนการคนอื่นอีก
แล้วก็จากการตรวจสอบมีเบอร์โทรศัพท์ของผู้เสียหาย
ที่โดนผู้ต้องหาใช้ก่อเหตุ
เงินไปยังกระเป๋าเงินอิเล็กทรอนิกส์มากถึง สองร้อยสี่สิบเอ็ด เลขหมาย
ทีนี้ตำรวจเขาเลยบอกว่าอยากให้คนที่ตกเป็นเหยื่อ
สวมใช้หมายเลขโทรศัพท์มาแจ้งความร้องทุกข์
จะได้นำไปสู่การจับกลุ่มผู้ต้องหารายอื่นๆเพิ่มเติมด้วยนะคะ
เดี๋ยวนี้ก็กลายเป็นอาชญากรรมที่ไม่ได้ขโมยเงินสดแล้วเนาะ
เป็นขโมยเงินทางอิเล็กทรอนิกส์แทน

กันไปโอนกันมาไปซื้อขายบัตรเติมเงินสดแบบนี้ค่ะ